สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้น่าเสียดายมากๆนะครับที่เราติดตามเกมเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วเราออกสตาร์ทได้ดีแต่สุดท้ายเนี่ยยืนระยะไม่ได้นะครับและต้องชมด้วยว่าจีนเขาก็แก้เกมดีโดยเฉพาะแท็กติกของทางมาเชโลลิปปี้ที่ทำให้เห็นว่านี่คือกุนซือระดับโลกที่เล่นได้กับทุกทีมจริงๆครับ เอเชียนคัพเมื่อวานครับ ลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยในรอบสิบหกทีมสุดท้ายผ่านเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ

ขณะที่จีนเนี่ยช่วงหลังเขามาตลอด สิบสอง ครั้งหลังสุดเขามาทุกครั้งนะครับ

จีนก็เริ่มต้นครองบอลบุกก่อน

ใช้จังหวะไม่มากขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากการพลิกยิง

กองหน้าดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปีเด็ดขาดมากๆ
เป็นจังหวะที่เราเพิ่งจะขึ้นเกมได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับ
ก่อนนั้นก็มีบทอยู่บ้าง สามสี่ จังหวะ

แล้วบอลมาเข้าทางสุประชัยกึ่งยิงกึ่งผ่านครับ

จากนั้นจบครึ่งแรกเรานำด้วยสกอร์นี้แล้วดูครับ
จีนเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วครับ
หลังๆของเราเจอบทมากแล้วถอยลงไปรับต่ำ

จากนั้นครับไทยเสียบอล
เสียบอลครับธีราทรโมงจังหวะนี้ปัดออกมาแล้วชาร์จอีกทีหนึ่งตีเสมอครับ

เซียวจือกับยูต้าเป่าลงมานะครับ
เป็นสองตัวสำรองแล้วจอดตีเสมอครับ

เปิดมาให้กับทางเสี่ยวจือมงไปติดเสียวรักนะครับ

แล้วก็อีกสี่นาทีต่อมาครับ

เจ้าตัวเนี่ยก็เสียดายแต่จากภาพช้าในปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ

แล้วก็เป็นเกาหลินครับคนที่โดนทำฟาว

จีนขึ้นนำสองต่อหนึ่ง
ช็อตนี้เนี่ยเขาก็กดดันเหมือนกันนะครับ

แต่สุดท้ายเนี่ยจีนขึ้นนำแล้วก็ลูกนี้อัดเข้าไปอีกทีนึงครับ
เกือบได้ลูกที่สามครับนาทีเจ็ดสิบสาม
แต่ว่าอูเล่ยครับ

ก็ทำให้ประสิทธิภาพเกมแดนหน้าของจีนเนี่ยดูจะดรอปลงไปเหมือนกัน
ท้ายเกมไทยพยายามตั้งเกมบุกอย่างหนักแล้วลูกนี้ครับ
โอ้โหเป็นลูกที่ น่าเสียดายมาก

หยานจุนลินครับประตูของทางจีน
จบเกมครับจีนชนะ สองหนึ่ง ผ่านเข้ารอบแปดทีมไปเจอกับอิหร่านที่ชนะบาเรนไป สองต่อศูนย์ ครับ
หลังจบเกมทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
รักษาการหัวหน้าภูมิสอนทีมไทยก็ยินดีกับจีนนะครับ
แล้วก็เสียดายที่ไม่สามารถรักษาสกอร์เอาไว้ได้
แล้วก็ชื่นชมลูกทีมว่าทำเต็มที่แล้วสำหรับเกมนี้ครับ
ทีมชาติจีนเขาเขาเล่นโดยการ ลองบอลนะครับ
โยนบอลโยนบอลเข้าหาทีเนี้ย ปรากฏว่าหลังถอยต่ำ
พอต่ำปั๊บเกิดช่องว่าง นั่นแหละครับ
คือคือจุดที่ทำให้ให้เกิดการเสียประตู
แล้วก็สมาธิก็เริ่ม เริ่มเริ่มเสียสมาธิแล้วก็คุมเกมไม่ได้
แต่ช่วงท้ายเกมเราก็กลับมาแต่มันมันไม่ทันแล้ว
เหมือนที่แฟนหลายคนเนี่ยมองเห็นว่าปัญหาของเราคืออะไรแน่นอนครับ
พอเห็นปัญหาก็กลับมาพัฒนากันต่อไปเรื่องอนาคตนะครับในการคุมทีมครับ
พิจารณาเรื่องนี้เป็นคนตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับตัวเขาต่อ
ซึ่งแน่นอนนะครับเจ้าตัวเองก็อยากไปศึกษาหาความรู้ใหม่

ซึ่งก็มีข่าวว่าสมาคมพร้อมจะดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นเหมือนกันครับ
ถามว่ามันอยากทำไหมก็พูดตรงๆว่าก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ เพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจครับผม สั้นๆนะครับการให้สัมภาษณ์รวมๆกับสื่อทั้งของไทยและก็ต่างชาติส่วนทางฝั่งของมาเชโลลิปปี้กุนซือจีนยอมรับนะครับว่าไม่ใช่งาน
สำหรับจีนแล้วก็บอกว่าในครึ่งแรกทีมไทยถือว่าเล่นดีแต่สุดท้ายพวกเขาก็กลับมาได้แล้วก็เข้ารอบในที่สุดครับ ธีรศิลป์แดงดากัปตันทีมชาติไทยที่ลงเล่นนะครับ
มาแล้วเนี่ยเกือบจะหนึ่งร้อยนัดนะครับ
เจ้าตัวก็บอกว่ายังคงจะเล่นในทีมชาติต่อไป
แล้วก็ก่อนอันนี้มีความคิดที่จะเลิกเล่นทีมชาตินะครับ
สรุปแล้วเนี่ยที่มีข่าวว่าจะเลิกเล่นทีมชาติเนี่ยเจ้าตัวว่ามันก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกนะครับ

ถ้าฟอร์มแบบนี้เมื่อวานมุ้ยก็เป็นหนึ่งคนที่ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้ดีครับ